คุณผู้ชมคะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการนวดแต่อันเนี้ยเขาอ้างตัวว่าเป็นหมอนวดคลายเส้นจับเส้นแก้ปวด เมื่อยได้อันนี้เนี่ยที่บุรีรัมย์นะคะ มีผู้หญิงคนนึงไปที่บ้านหลังเนี้ยค่ะเขาก็อยู่กันผู้เฒ่าผู้แก่สองคนอะ ก็เดินไม่ค่อยได้กันด้วยนะผู้หญิงคนนี้ไปจอดรถจักรยานยนต์หน้าบ้านเลยแล้วก็ถามว่านอา ครับอืมครับ วดไหมนวดแล้วจะผ่อนคลายดีขึ้นนะ ใช่ไปตามบ้านเลยไปถึง บ้านเขาเลยแต่ไม่ได้นวดจริงอะนวดนวดจับจับจับจับไปจับ อ๋อ นี่ตามบ้าน อา
ที่กระเป๋าสตังค์ที่กางเกง ไปล้วงเงินเขา แล้วขโมยเงินแล้วหนีไปเลยอะ อ้างว่าเป็นหมอนวดเนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านโนนรังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นบ้านของนายจ่อยอาจจักรอายุหกสิบห้าปีกับนางนอมอาจจักรอายุหกสิบสี่ปีสองสามีภรรยอ่า อ๋อเอา เออ ครับาคือตัวในจ่

ไปจับกระเป๋ากางเกงตลอดเวลา สำรวจแต่ไม่มีอะไรไงไม่มี ของมีค่าอะไรก็เลยเดินไปหานางนอมไป หาอีกคนนึงดีกว่า เออคนนี้ คุณตา คุณ ตาไม่มี ไม่มีตังค์ไม่มีทรัพย์สินในกางเกง ไปหานางนอมเลย เขาก็นั่งทอผ้าอยู่ผู้หญิงคนนี้ก็ไปหาเลยนะ นวดนวดสำรวจไปด้วย อืมอ่า อ๋อตาไม่ ตา ไม่มี เออครับ อืม คลำคลำสุดท้ายเนี่ยนางนอมตะโกนเลยว่า ขโมยเงินพันห้า มัน ล้วงเอาเงินไปพันห้าแล้วมันก็หนีไปเลย

เนี่ยดูสิมาเอาเงินกับคนเฒ่าคน แก่เขาก็พิการด้วยอะไรด้วยเนี่ย คุณยายนอมเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้พยายามจะเข้ามานวดนะแต่ ยายเองก็ปฏิเสธนะเพราะว่าไม่เคยนวดไง ก็ไม่ได้ชอบอะไรไม่เคยนวดจับเส้นอะไรมาก่อนแต่ก็ขยันขยออยู่นั่นน่ะ นวดเธอนวดเธอ ก็มาเอามือมานวดนวดจับจับอาศัยจังหวะเผลอล้วงอืม ครับ อ่า อืม
เอาเงินอยู่ในกระเป๋าอะแล้วก็วิ่งไปเลยอะ แล้วเงินนี้ค่ะเป็นเงินที่ลูกสาวโอนไปให้ แล้วก็บัตรประชาชนบัตรคนพิการอะไรเนี่ยหายไปหมดเลย ตอนนี้คุณตาคุณยายสองคนไม่มีเงินเหลือติดตัวแม้แต่บาทเดียวนะคะ มันเอาไปเกลี้ยงอะค่ะ ครับ อ่า อืมไอ้เขาแอบจกตรงไหนยายไอ้เงินเงินเงินนะครับ

ก็นั่งตำหูกอยู่มันก็ทำทามานวดนวดนวดหลัง บัดเออนวดบ่ามันยายก็เลยว่ามึงอย่ามานวดเถอะยายบ่เคยนวดจักเทื่อดอก
เนี่ยน่าเห็นใจมากนะคะเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทคือมีความหมายกับคุณตาคุณยายมาก
เพราะว่าลูกสาวเพิ่งส่งมาให้คุณตาคุณยายเนี่ยต้องให้คนในหมู่บ้านไปกดเงินจากตู้
ซื้อข่าวซื้อของเลี้ยงหลานอายุสิบสองอีกคนนึง แต่หมดหมดเลยพันห้าเกลี้ยง ครับ
ไม่เหลือสักบาทตอนนี้ คือคุณยายเนี่ยชอบใส่เสื้อคอกระเช้ากัน
เพราะว่ามันโล่งสบายคุณยายผมก็ชอบใส่
ยายผมเสียไปแล้วก็เวลาตำหมากกินผมก็ไปเนี่ย
พะเนาพนออยู่ใกล้เนี่ยล้วงง่ายดีเหลือเกินเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
สารเคยแอบขโมยตังค์คุณยายป่ะเนี่ย รู้เลย
แสบจริงคนนี้ครับ